ไปมาเคาะไปเคาะมาแล้วการฉีดวัคซีนของกรุงเทพเนี่ย
มันยังไม่ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโดสที่สองค่ะ

คุยกันแล้วอย่างเป็นทางการระหว่างท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่ากทม.
ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุยกับท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ทำไมเลื่อนล่ะเลื่อนจากเดิมหนึ่งตุลาคม
ตุลาคมเป็น สิบห้า เพราะว่าชาวกทมฉีดเข็มสองแบบเอาให้ครบๆเนี่ยมันยังไม่ถึง เจ็ดสิบ
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขตรงนี้ห่วงเวลาตรงนี้มันก็จะไปชนกับที่นายกบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปิด
นะคะก็จะไปตรงวันที่ สิบสี่ ตุลา ประมาณนั้นพอดีพอดี
คือเรื่องนี้ถ้าหากจะให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเข็มสองต้องขอเวลากรุงเทพมหานครอีกประมาณสักสี่สัปดาห์
สัปดาห์ก็คือบวกของสองสัปดาห์กันยาสองสัปดาห์ตุลา
ดังนั้นเท่ากับ สี่ สัปดาห์พอดีพอดี จะไปตรงกับ สิบสี่ สิบห้าตุลาคมอา ค่ะ
ดังนั้นเคาะเลยตรงกันฮะสิบห้าตุลาคมจะเปิดกทมแซนบ็อก

จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยกรุงเทพมหานครได้แล้ว
อย่างเป็นทางการประหนึ่งว่าคนอยากจะเที่ยวกรุงเทพเนี่ยเยอะเหลือเกินเป็นล้านแน่นอน
ถ้าหากคนมาเที่ยวเป็นล้านรายได้เศรษฐกิจก็จะพลุ่งพล่าน กลับมาอยู่ในขาขึ้นอีกสักทีหนึ่ง
นี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเคาะแล้วยังไงต่อเคาะแค่วงเล็กนะ
เอาแล้วรอใครอะรอวงใหญ่สิ ลุงตู่รอลุงตู่เคาะอย่างเป็นทางการอีกทีในสัปดาห์นี้นะครับอ๋อ
ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างเอาตัวเลขของสิบสี่กันยายนก่อนฮะฉีดไปโอ้โหเกือบ
เจ็ดแสน โดสนะฮะตอนนี้เนี่ย ตัววัคซีนเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเหมาะสมพอสมควรแล้ว
ฉีดไป หกแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดสิบหก โดสฮะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามส่วนภาพรวมประเทศไทยทะลุสี่สิบล้านไปแล้ว
เป็น สี่สิบเอ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเอ็ด โดสนะฮะไล่เรียงกันต่อไปนับถอยหลังเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด วัน
สำหรับ หนึ่งร้อย ล้านโดสตามเป้าหมายของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ